ระดับของแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
วันนี้ปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ ห้าเซนติเมตรนะคะ ครับ
แต่ว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำยังคงมีการเตรียมความพร้อมนะคะ
โดยเฉพาะการทำแนวป้องกันเตรียมรับมือมวลน้ำที่คาดว่าจะไหลมาสมทบเพิ่มเติมในอีกสองวันข้างหน้านะคะ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดค่ะจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ

ครับปริมาณน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
เช้าวันนี้ครับลดลงไปแล้วนะครับห้าเซนติเมตรนะครับ
แต่เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระบือนะครับ
ก็ได้ตอกเสาเข็มอย่างที่เห็นเนี่ยฮะตอกเสาเข็มเพื่อป้องกันริมตลิ่งซุดตัวครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ตอกเสาเข็มริมตลิ่งบริเวณชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นระยะทางยาวกว่า สามสิบ เมตรนะครับ
เพื่อป้องกันตลิ่ง และถนนซุดตัวนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีบอกว่า
ทางกรมชลประธานได้แจ้งเตือนล่วงหน้าแล้วว่าจะมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาเป็น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อรองรับสถานการณ์น้ำเหนือนะครับที่อาจไหลมาเพิ่มในช่วงเดือนตุลาคมนี้
แต่วันนี้ทางเขื่อนเองก็ได้ยังขอไปครับแต่วันนี้นะครับ
เขื่อนเองก็ยังคงระบายน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่ากับเมื่อวานนะครับ
ทำให้ระดับน้ำบริเวณนี้ลดลงไปห้าเซนติเมตรครับและเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือปริมาณน้ำที่จะเพิ่มขึ้น
จึงจำเป็นต้องป้องกันรองรับแนวชุมชนแห่งนี้ครับที่เป็นที่รุ่มต่ำมีประชาชนอาศัยอยู่เก้าร้อยหลังคาครัวเรือน
แปดหมู่และในจำนวนนี้ครับที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพญาหกหมู่ครับ
ก็ได้รับผลกระทบไปแล้วด้วยครับ ก็ในเรื่องของตำบลบางกระบือนะคะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่วิกฤตแล้วก็เป็นจุดที่ต่ำสุดของตำบลบางกระบือ
ที่เราจะต้องเฝ้าระวังรักษาระดับน้ำนะคะตามที่เราวางแผนไว้
หากว่าน้ำล้นตลิ่งหรือว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น สองพันสองถึงสองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร
จะต้องทำแนวป้องกันน้ำล้นตลิ่งสูงขึ้นอีกประมาณเจ็ดสิบเซน
ก็ยังพอสู้ไหวค่ะต้องทำแนวกระสอบทรายเพื่อเลี้ยงรักษาระดับน้ำไว้ให้
ไม่ให้เข้าสู่พื้นที่ในตะบนบังกระบืออีกแปดหมู่ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับ
ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงในตำบลบางกระบือคือวัดโพลังกานะครับ
เพราะเป็นพื้นที่รุ่มต่ำที่สุดทางอบตนะครับ
ก็จะได้ประสานหน่วยงานครับในท้องที่ทหารชุดรักษาความสงบที่สอง
ปพันเจ็ดร้อยสิบสามอ่าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งสามครับ
เขื่อนเจ้าพญาระบายน้ำไม่เกินสองพันลูกบาทเมตรต่อวินาที
แนวป้องกันที่ทำไว้ก็จะรับมือได้ครับ
แต่หากเพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร
ถึงสองพันห้าร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
พื้นที่ตรงจุดนี้นะครับจะเกิดปัญหาน้ำท่วมล้นตลิ่งเข้าท่วมแน่นอนครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมานะครับที่ระดับน้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่พื้นที่รุ่มน้ำบริเวณนี้นะครับ
แนวคันนอกนอกนอกแนวคันกั้นน้ำครับ
เกิดน้ำลดตลิ่งเข้าท่วมไปแล้วกว่า ยี่สิบเก้า ครัวเรือนครับ
ครับและผมจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้นะครับ
เฝ้าระวังรับมือสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ